คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะ
มีคนขี่มอเตอร์ไซค์จะผ่านทางรถไฟ
แล้วไม้กั้นทางรถไฟมันลงพอดี
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
แล้วไปชนไอ้ไม้กั้นคอหักเสียชีวิต
ตอนญาติมาเนี่ยฮะโอ้โหญาติร้องไห้อย่างหนักเลยนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นจุดตัดทางรถไฟฮะ
บนถนนนิตโยตลาดหนองบัวเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ
ก็พบศพของนางสาวอุไรนะโชโคตรอายุ สามสิบห้า ปี
สภาพศพศีรษะแตกที่สำคัญคือคอหัก
นอนเสียชีวิตอยู่ริมทางรถไฟ

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้ห้าทุ่มครึ่ง
และแน่นอนทันทีที่ญาติของผู้เสียชีวิตเดินทางมาถึงคุณ

วิ่งกรูเข้ามาจะกอดศพให้ได้เลย

ชาวบ้านต้องช่วยกันห้ามเอาไว้นะครับ
เจ้าหน้าที่ของรถไฟเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
มีรถไฟบรรทุกตู้สินค้ามาจากสถานีหนองขอนกว้าง
เพื่อเข้าสถานีรถไฟอุดรธานี
ทีนี้ก็มีการเปิดสัญญาณเสียงพร้อมกับนี่

จากนั้นไม่นานผู้ตายขี่จักรยานยนต์

ร่างกระเด็นไปตกอยู่ที่รางรถไฟเลยนะ

พลเมืองดีช่วยกันนำร่าง ลากลงมาจากรางรถไฟ

คือตอนนั้นกลัวว่าถ้าเกิดว่าไม่ช่วยลงมาก่อนเดี๋ยวเกิดรถไฟมาแล้วเดี๋ยวรถ

เพราะเธอหัวกระแทกตรงไม้กั้นรางแล้วคอหัก
ทีนี้อาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดอุดรธานี
นายธนกรเล่าให้ฟังบอกว่าเขาเองขับรถยนต์มาถึงทางรถไฟ
ได้ยินเสียงสัญญาณนะสัญญาณเตือน
แล้วก็เหล็กกั้นมันลงมาได้ สองสาม นาทีแล้วก็จอดรอกันอยู่
จากนั้นได้ยินเสียงดังโครมมาจากฝั่งตรงข้าม
ปรากฏว่าเป็นเสียงของรถจักรยานยนต์
ที่ชนเหล็กกั้นอย่างแรงนะครับ
นี่ครับเบื้องต้นตำรวจก็สันนิษฐานนะครับ
ผู้ตายขี่รถมาด้วยความเร็วอาจจะไม่สังเกตเห็น
ว่ามีเหล็กกั้นทางรถไฟมันกั้นลงมาแล้วนะครับ
กู้ภัยนำศพส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
รอย่ามารับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไป
แต่เหตุการณ์นี้ตำรวจยังไม่สรุปนะ
ตำรวจบอกว่าต้องขอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ถ้ามีบริเวณนี้จะได้เห็นชัดนะครับ
ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ขี่แล้วก็มาชนเหล็กกั้นจริง
ไม่ได้มีรถคันไหนมาชนเธอนะครับ